บางทีก็เราอ่านอย่างนี้ดีกว่า

มันกลายเป็นแบบว่าวันนี้มันหาคำตอบไม่ได้ว่า

หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของการ

แม้กระทั่งมีข่าวออกมาว่ามีจดหมาย

ก็มีการแชร์กันเยอะแยะไปหมดเลยว่า

ของชนบทแพทย์ชนบทเนี่ยเขาออกข้อความ
ส่งสัญญาณเตือนเตรียมพร้อมรับโควิดสิบเก้าระลอกใหม่
พร้อมกับโพสต์ภาพในหนังสือสั่งการด่วนที่สุดเนี่ยที่ลงนาม
โดยประหลัดกระทรวงสาธารณสุขถึงผู้ตรวจราชการ
ก็หมายถึงว่าเอาบันทึกข้อความนี้
ไปถึงระดับผู้บริหารประเทศได้คุยกัน
ซึ่งเขาบอกว่าการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์การติดเชื้อโควิด
ลงวันที่สามสิบมิถุนายนคือก่อนหนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
โดยให้หน่วยบริการสุขภาพในสังกัด
เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้าระลอกใหม่
ที่มีแนวโน้มผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
เพิ่มสูงขึ้นหลายพื้นที่
พร้อมกับให้บุคลากรจากการแพทย์เนี่ยตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อม
ที่จะให้บริการอย่างระมัดระวัง
ให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อเร่งรัดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
เตรียมสำรองเตียง

กำลังแบบจะมีการเตรียมแบบว่าเตรียมพร้อมสำหรับการผู้ป่วยหนัก
พอเอกสารแบบนี้ออกมาคุณแม่ทุกคนก็ต้องอุ้ยตกใจว่า

คือมันไม่ เตียงไม่พอเหรอหมอไม่พอเหรอ
ถ้าสมมุติตัวฉันเองเวลาฉันติดตามข่าวพวกนี้
ไอ้การกระจายตัวคือการติดน่ะ

แต่ปรากฏว่าโดยส่วนใหญ่วันนี้
เมื่อก่อนที่เรามั่นใจว่าติดแล้วจะไม่ติด

หรือคนที่ฉีดวัคซีนคุณอนุทินอย่างนี้

ติดแม่ติด

แต่คุณอนุทินเนี่ยเขาก็บอกด้วยน้ำหนักด้วยอายุ
เขาก็ได้ยาสมควรได้ยาอยู่แล้ว
แต่ปรากฏวันนี้สิ่งหนึ่งที่คนเขาถามกันเยอะที่สุดว่า

เมื่อมันกลายเป็นโรคประจำถิ่นปุ๊บอะ

เหมือนกับครั้งก่อนที่แบบว่าเป็นโควิดรักษาฟรี

ประกันก็ไม่ได้แล้ว วันนี้เขาก็เลยถามว่าเรื่องยา
แต่เอาจริงถ้าสมมุติเราให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลนะ
ตามร้านขายยามันจะมีชุดโควิดเลย

ที่ว่าเป็นโควิดคือมันไม่จำเป็นจะต้องกินฟาวิ

ที่จะถามถึงรัฐบาลเหมือนกันว่าถ้าประชาชนเป็นหนักล่ะ

ครองแทนโอมิคอนธรรมดาแล้ว

ซึ่งวันนี้คนก็เลยถามว่า

เราจะไปเอายาที่ไหนหรือจะอะไรก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูมาตรการเหมือนกันว่า

ถ้าสมมุติไอ้การโควิดมันกลับมาระบาดกันอีก

อย่างแรกเขาก็บอกว่าอีกหน่อย

ก็ใส่แมสออกมาทำงานคนไม่ใส่

บางที่เนี่ยมีคนติดเขาก็ให้มาทำงานแล้วนะ
แต่ว่าให้ใส่แมสแล้วก็ให้แยกตัวหน่อย

แต่ถามว่ามันติดง่ายขึ้นไหมติดง่ายขึ้นใช่ไหม
คราวนี้กักตัวไม่มีคนทำงานแล้ว มันไม่มีคนทำงาน
ก็เข้าใจแต่วันนี้คือ

เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเพราะว่ามันขึ้น

ระบาดขอโทษนะครับระบาดระลอกเนี้ย

อืม แต่ถ้าสมมุติตามหลัก

หลังจากเนี้ยอีกสิ่งหนึ่ง

โดยประชาชนทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยต้องกักตัวเจ็ดวันถึงสิบวัน

กักไปกี่วันเองอะ
กักไปกี่วันเองอะถึงเหรอสิบวัน

ยาถึงสามวันถึงหาย จ้ะ
จริงหรือแม้กระทั่งยาถึงอะคำว่ายาถึง
จริงคือเราก็แบบว่าแล้วแต่ภูมิ

ขออนุญาตเรียนแบบว่าตอนนี้เนื่องจาก
มันการระบาดเยอะลองลองดูคน

คนไทยจะต้องติดบ้านคืออะไรฟ้าทลายโจร

ไม่ต้องเดี๋ยวไตพังไตมันจะพังเอาค่ะ

หรือถ้าคุณเลือกที่จะกินฟ้าทลายก็กินฟ้าทลายโจรไป ค่ะ เลือกเอาเนาะ ในที่สุดแล้วว่าวันนี้ คือหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเรา
เข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่น ก็คือเอาง่ายคือไข้หวัดทั่วไป เรารู้ว่ามันแบบมันอาจจะเร็วไป
หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าไม่เป็นโรคประจำถิ่นประเทศไทยเราจะเดินต่อไปไม่ได้แล้วแล้วในสุดคือไม่ใช่โควิดตาย
ไม่มีกินตายค่ะเขาก็เลยบอกโอเคล่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วกันนายแพทย์โอภาษย์ก็บอกเลยครับ
เริ่มจากเรื่องความชัดเจนเรื่องการระยะการกักตัวก่อนเนาะ เราเริ่มต้นมาเมื่อก่อนเนี่ย ค่ะ
กักตัวสิบสี่ สิบสี่วันถูกต้องป่ะ แล้วต้องบวกอีกเจ็ด สี่วัน อ่า
ก็เป็นยี่สิบเอ็ดวันค่ะแล้วตอนนี้เอาจริงแล้วอะ
เหลือสิบวันสิบวันเดิมเนี่ยกำหนดให้กักตัวเจ็ดวันบวกสาม
ก็คือกักตัวเจ็ดแล้วก็สังเกตอาการอีกสาม แต่คณะกรรมการวิชาการเขาได้ปรับลดแล้วนะฮะ ค่ะ
ห้าบวกห้า อืม กักตัวห้าวันนี่เหรอแม่ ค่ะ ถูก
สังเกตอีกห้าวัน อืมก็คือสังเกตคือออกมาทำงานได้แล้วนะ
แต่กักตัวน่ะห้าแต่คุณต้องสังเกตอาการของคุณน่ะ
อีกห้าวันค่ะเพราะฉะนั้นจริงจริงแล้วห้าวันก็คือกักตัวก็คือรักษาตัวน่ะห้า
อีกห้าวันที่คุณออกมาคุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการใส่แมส
ไม่เป็นภาระสังคมถูกป่ะ นะ เข้าใจ กันคนอื่น
ห้าบวกห้าโดยจะนำเสนอเข้าที่ประชุมสบคเนี่ยวันที่แปดกรกฎาคมนี้
ส่วนคุณอนุทินที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้ ถือว่าเกินสิบวันแล้วฮะ
โดยนับตั้งแต่วันที่มีอาการ เวลาที่คุณดูรัฐมนตรี
ถ้าสมมุติรัฐมนตรีทำอย่างนี้ปุ๊บเรายึดหลักรัฐมนตรี
เราเริ่มมีอาการเมื่อไหร่นับเป็นเดวันค่ะพอนึกออกป่ะค่ะ
ขอดูข้อมูลคุณอนุทินไปนะก็คือเดวันเพราะมีการแพร่เชื้อเนี่ย
มีการเพาะเชื้อสองวันก่อนมีอาการ แล้วก็สามวันหลังมีอาการ
ดังนั้นจึงต้องนับวันที่เริ่มมีอาการ ฉะนั้นกรณีของคุณอนุทินเนี่ย
จึงไม่น่าจะมีอะไรและเป็นช่วงที่ออกงานเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
นางก็ยืนห่างจากคนอื่นเขาพอสมควรก็ดูแลตัวเองเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า
นะฮะในแพทย์โอภาษบอกว่ารอที่ประชุมสอบคอเนี่ย
เขามีมติออกมาว่ายังไงก่อนเพราะต้องมีการพิจารณามาตรการด่านการแพทย์การสาธารณสุขสังคมและกฎหมาย
ถือว่าเป็นกรอบกว้างแต่สุดท้ายต้องให้สบคเป็นผู้พิจารณา
เชื่อว่าการดำรงชีวิตของเราเนี่ยคงไม่ได้เปลี่ยนไปมากกว่านี้หรอกนะครับ
ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรี
เขาเปิดเผยถึงที่ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสั่งการด่วน
ถึงผู้ว่าราชการกระทรวงผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตเนี่ย
ให้เตรียมพร้อมกับโควิดสิบเก้าเนี่ย
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยืนยันว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้า
คนก็ไปถามวันนี้เนื่องจากการประชุมคอรมอ
นายก เนี่ยโควิดมาแล้วเนี่ย ไหวเหรอ

นายกเขาบอกว่าขอให้ประชาชนอย่าได้กังวล
และปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุข
เราวันนี้ยืนยันนะฮะนายกเขาออกมายืนยันเองเลยว่า
สถานการณ์โควิดสิบเก้าของประเทศไทยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้
แม้จะมีตัวเลขสูงในบางพื้นที่
แต่เขาบอกว่าตัวเลขประกาศกับตัวเลขจริงมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะ

บางคนบางสำนักเขาบอกว่าวันหนึ่งคนไทยตอนนี้จะเชื่อไหมว่าติดเกินห้าหมื่น
มีแต่ก็ติดแล้วที่ไม่ได้ตรวจแล้วก็ที่ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเอาคนรอบตัวเรามีใครบอกเข้าระบบนะ
บอกไม่บอกเต็มเลยส่วนมากส่วนมากไม่เข้าระบบ
ตอนนี้ติดแล้วละลอกที่หกอะไรอย่างนี้

ปล่อยให้คนรอบตัวตัวเองทราบเนอะ
ก็คือเอาง่ายนายกก็บอกยืนยันว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าของประเทศไทยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงในบางพื้นที่

และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
นะครับแล้วก็ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกสถานการณ์โควิดของประเทศไทยเนี่ย
เข้าสู่ระยะหลังการระบาดใหญ่ตามแผนที่วางไว้
หลังจากนี้ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้
เหมือนกับโรคอื่นแหละหมายความว่าเราก็สามารถพบติดเชื้ออย่างรุนแรงของโรคเนี่ย
อาจจะลดลงคือไอ้ความแรงของโควิดเนี่ยมันจะลดลง
ยืนยันไม่ใช่การระบาดฮะมีการเตรียมพร้อมก็คือหมอพอเตียงพอยาและเวชภัณฑ์พอ

ที่สำคัญคือเราก็ต้องดูแลตัวเองให้พอด้วยนะคะ

คืออย่างนี้นายกเขาถอนหายใจว่า

เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยเอ่อ

ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเริ่มแถลงค่ะ

ผู้สื่อข่าวว่าผู้สื่อข่าวว่านะคะ

แล้วก็แซวว่าบางคนก็ไม่ต้องทานเยอะนะคะ

ยังมีปัญหาอยู่หลายอย่างที่จำเป็นนะคะ
ต้องร่วมมือกันในฐานะรัฐบาลเนี่ย

พยายามที่จะแก้ไขจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง

โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน

คือมันหลายวิกฤตว่าอย่างนี้นะตอนนี้นะคะ
ให้พี่น้องมั่นใจว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ

ที่จะรองรับสถานการณ์นั้น

ระยะสั้นคือสามเดือนนะคะ

แล้วก็ระยะยาวคือหนึ่งปีนะคะ
ทั้งนี้ก็เพื่ออยากจะช่วยเหลือประชาชน
นะคะคอรมอก็เลยอนุมัติ
จัดสรรงบประมาณ

เพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้สูงอายุ
จำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ สิบจุดเก้า

วงเงิน แปดพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนับไปก็ตั้งแต่อายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ
ช่วยเหลือจำนวนท่านละ หนึ่งร้อยถึงสอง ร้อยห้า สิบบาทต่อคนต่อเดือนนะคะ สองร้อยห้า สิบบาท
ภายในเดือนกรกฎาเนี่ยจะเริ่มจ่ายเงินเป็นครั้งแรกจนถึงกันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ อืมค่ะแม่
เท่ากับว่ากรกฎาสิงหากัญญาก็จะได้เงินจากรัฐบาลผู้สูงอายุถูกไหมคะ
ถึงว่าพ่อกับแม่หนูดีใจมากแม่ ได้เพิ่มขึ้น เขาจะได้เพิ่มขึ้น
แต่หลักที่จะได้ร้อยกับสองร้อยห้าสิบไม่ทราบเขาดูหลัก
เขาดูเกณฑ์อายุ อ๋ออายุนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ายังอนุมัตินะคะการสร้างร่างกฎหมายยกเว้นค่าธรรมเนียม
สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมนะคะ
ให้แก่ผู้ที่ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็จะยกเว้นค่าธรรมเนียมนะประกอบธุรกิจโรงแรมปีละ สี่สิบ บาทต่อห้องพักนะคะ
ออกไปนะยืดออกไปอีกสองปีจนถึงเดือนมิถุนาหกเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สองเรื่องนะ เรื่องเอ่อช่วยกับ ผู้สูงอายุแล้วก็เรื่องโรงแรม ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกเนาะ ค่ะ ได้
ก็เดี๋ยวเบรกหน้าคุณแม่ต้องคุยเรื่องเงินเฟ้อหน่อยสูงสุดรอบที่
วันนี้อาจจะเครียดกันสักนิดนึงแต่วันนี้เราจะต้องยอมรับความจริง
ถ้าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้คือเงินเฟ้อเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าไอ้เงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง
พักครบทรงชาติแป๊บเดียวค่ะ
วันนี้เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมากแม่นอกจากเรื่องอะไรอื่นโควิดนะวันนี้

ตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมาเราเจอค่าไฟขึ้นแน่นอน
ค่ะหนึ่ง แก๊สหุง ต้ม อ่า ก๊าซ หุงต้มขึ้น แน่นอน
ผักชีผักขึ้นช่ายโอเคทุกอย่างมันขึ้นหมดอะ

มีเยอะอยู่แม่ไม่ได้แพงมากหมายว่ามีเป็นแบบเยอะอะ
ดีขึ้นแล้วแต่ว่าไปซื้อที่ห้างไง
โดนไปสี่ลูกอะสามสิบกว่าบาท

ถ้าสมมุติเราเทียบแล้วอย่างไข่ไก่ตอนนี้ก็ไม่ได้แพง
ข้าวสารเองเป็นกลายเป็นแบบว่าเจ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์แพง

แต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ ในรอบสิบสามปี
ปีนะเงินเนี่ยมันเฟ้อหนักสุด
จากสถานการณ์ทั่วโลกจริงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
เงินเฟ้อถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็บอกดูประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง
คือเงินเฟ้อคือโอเคล่ะอย่างที่บอกว่า
ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การค้าเปิดเผยว่า
คำว่าเงินเฟ้อเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ย

เมื่อเทียบจากเดือนที่ผ่านมาแล้วสูงขึ้น เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์

ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากอะไรทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่คือมาจากพลังงานฮะ
ค่าพลังงาน ถูก ค่าน้ำมันนั่นแหละที่ยังสูงขึ้น

อเดี๋ยวมันก็ลงค่ะแต่ตอนเนี้ย

น้ำมันเชื้อเพลิงไฟฟ้ากั้นหุงต้ม

ไม่ว่าจะเป็นยุคคุณจะเป็นประชาชนยุค
ไหนก็แล้วแต่เป็นแบบว่าเจนอะไรก็แล้วแต่

ซึ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างตัวเรา
เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร

ให้เงินเฟ้อขยายตัวมากขึ้น

ส่วนราคาอาหารต้องยอมรับอย่างหนึ่ง

เพราะมีการปรับราคามาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้ว

ก็มีมาตรการลดค่าครองชีพ

เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันกับปีก่อน

มันสูงขึ้นหกเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะ

ก็เมื่อเดือนที่แล้วไตรมาสก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือนที่แล้ว

สูงขึ้นเป็น ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยอัตรา เงินเฟ้อ สูงขึ้นเรื่อย ค่ะ

คำว่าเงินเฟ้อของคนไทยที่กำลังเทียบกับทั่วโลก

ใช่ค่ะถ้าเกิดเทียบกับบางประเทศก็คือ

บางประเทศก็เกินสิบกว่าเรายังเป็นเจ็ดจุดหก
ถูกของเราเนี่ยยังถือว่า

เราอย่าไปนั่นเลยแล้วกันเนี่ยคนไทยรับมือเนี่ย
เขาบอกเนี่ยคนไทยเตรียมรับมือพายุหกลูก
เตรียมกระหน่ำคุณฟังดีดีนะฮะ

เงินเฟ้อตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า

ภายในปีนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า

น้ำมันเอ่ยน้ำมันผืดค่าก๊าซค่าไฟอะ
ขออธิบายเป็นแบบว่าไม่อ่านสคริปต์แล้วกันเนาะ

ตอนนี้เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าเมื่อเดือนที่แล้วหกเปอร์เซ็นต์กว่า

แล้วมันจะเกิดขึ้นขออันนี้คือลูก

เงินไปประเทศไทยเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ย

แล้วสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ณตอนนี้

พี่ผัดแรกครั้งสุดท้ายยี่สิบห้าบาท
เมื่อกี่ร้อยปีที่แล้วครับพี่

ทุกวันนี้เงินบาทจะอ่อนค่า

ก็จะมีค่าถูกลง
นะแล้วก็เฟสเร่งดอกเบี้ยเนี่ยก็จะแรงขึ้นต่อเนื่องเท่าไหร่
หากเฟสก็คือระดับโลกที่เขาเร่งดอกเบี้ยเนี่ย
ก็คือเอาง่ายเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ปุ๊บเขาบอกให้จับตาดูการเมืองไง

จะตัดสินว่านายกจะอยู่ต่อหรือเปล่า

ค่ะ ถูก โปรเจกต์การลงทุนต่าง

กรณีการเมืองก็ทำให้ชะลอไปก่อน

โปรเจกต์ก็จะอยู่ เมกะโปรเจกต์ไปที่เวียดนามไปที่ลาวกันหมดเลย

เราเห็นไหมฮะณวันนี้จากรัสเซียยูเคน

จะรุนแรงขึ้นจากแค่รัสเซียยูเคน
ปัญหาคราวนี้ถ้ามันทะลุไปถึงยุโรปล่ะ

เรายังใช้น้ำมันสองลิตรร้อยกว่า

ถ้าไอ้การสงครามเหล่านี้

ถ้าแตะปุ๊บเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สามเลยนะ

ดูดีดีอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัญหา

มันทวีความรุนแรงขึ้นปุ๊บ

ผู้บริโภคจะหาเงินที่ไหนเติมน้ำมัน

เขาบอกว่าเนี่ยสหรัฐเสี่ยงเข้าสู่
ภาวะถดถอยแต่เงินเฟ้อยังสูง
เฟสจำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ย
อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่ในที่สุดแล้วเนี่ย

เพราะว่าอะไรฮะแม้ว่าตอนนี้อเมริกาเราดู

เป็นดอกเบี้ยรายปีถูกไหมคะที่แบบมีการจำกัดว่าเกิน

ก็ว่ากันไปอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องรับมือตัวพวกเราเองเนี่ย
เราฟังพวกนี้มันเครียดเนาะ เครียดไหมแต่มันคือความจริงเว้ย โอ้เครียดจังเลยอะ
เหมือนกับว่าคนเราต้องตายอะแต่อันนี้คือสิ่งเราจะต้องเจอ
หรือเนี่ยเร็วนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วอะ
เราพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันไม่แรงมันไม่เรามองย้อนกลับไปเซี่ยงไฮ
เซี่ยงไฮเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาห้ามคนออกจากบ้านเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าจีนอาจจะต้องล็อกดาวน์เนี่ยเพราะโควิดส่งผลให้เศรษฐกิจจีนเนี่ย
ชะลอหนักขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลอะไรสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนในตอนนี้
ส่งผลกระทบต่ออะไรหนึ่งเมื่อก่อนทุเรียนอะโอ้โหกลายเป็นลูกละหมื่นลูกละมังคุดอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนผลไม้ไทยช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คึกคักเกษตรกรไทยเนี่ยลืมตาอ้าปากกันได้เลย
ปรากฏอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ เกิดขึ้นสถานการณ์โควิดทุเรียนเหลือเต็มไปหมดเลย
คนไทยถึงได้กินไงเต็มไปหมดเลยหรือแม้กระทั่งเมื่อก่อนมังคุดเกรดเอมังคุดเกรดส่งจีน
ตอนนี้คนไทยได้กินหมดเลยเพราะอะไรเมืองจีนเขาไม่เอา เขาไม่เอาแล้ว
ผลกระทบต่อการส่งออกเพราะคนประเทศจีนก็เป็นคู่ค้าสำคัญของคนไทยไหมครับ
เอาแค่ผลไม้เนี่ยมองใกล้แล้วคุณคิดดูว่าถ้าสมมุติ
เขาล็อกดาวน์ เมืองจีนล็อกดาวน์ไอ้การส่งออกที่เมื่อก่อนเราบอกโอ้โห
เราต้องหากินเราต้องส่งของไปเมืองจีนยาดมอย่างนี้
เมื่อก่อนคนจีนมาโอ้โหยาดมยาหมองเนี่ยขายกันแบบว่าเหมือนสร้างชาติเลย
ใช่ไหมล่ะ หรือแม้กระทั่งครีมทาผงทาผิวเงี้ยทุกคนต้องมาซื้อ
คนจะต้องมาซื้อแบบจนแบบ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ถ้าสมมุติคนจีนล็อกดาวน์อะไรจะเกิดขึ้น
สิ่งเหล่านี้ก่อนที่เราจะอะไรก็แล้วแต่คุณท่องเอาไว้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น
อีกสองไตรมาส อันนี้เราเข้าสู่ไตรมาสที่สามถูกต้องไหมฮะ
เราเหลือสองไตรมาสสุดท้ายมันกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่บ้านไทยเราก็ยังดีตรงที่ว่าเรามีบ้านนอกนะ
มีอะไรกลับบ้านนอกเนี่ยปลูกผักขุดดิน
เดี๋ยวบ้านนอกจะไม่มีแล้วไหมเพราะถ้าเกิดศูนย์กลางมันเจ๊งอะ
มันก็ต้องกระทบไปวงกว้างบ้านนอกก็จะไม่มีเงิน
ไม่มีมันจะไม่มีเงินในการจับจ่ายใช้สอยแม่คือสมมุติถ้าเกิดบางบ้านเรามองว่าเออ
กินปลูกข้าวได้มีผักสวนครัวมันก็อยู่ได้แค่นั้นไง
ถ้าคนเรามันไม่มีหมุนเวียนอยู่การหมุนเวียนก็ปุ๊บ
มันก็จบหมดเราจะเห็นว่าวันนี้บริษัทใหญ่
เขาบอกธุรกิจของเมืองไทยตอนนี้นะฮะ บริษัทที่เราเคยรู้จักกันมาหรืออะไร
ล้มไปเยอะ ล้มไปเกินห้าพันแล้ว
ที่ดูไม่น่าล้มก็ล้มใช่ไหม
จะล้มอะ แต่อย่างตอนนี้แม่หลายคนก็มาหวังเรื่องลาบลอยไง

แต่ตอนนี้ปรากฏว่าก็มีการโต้เถียงของสองกลุ่ม

ที่แบบหมดเร็วสองวันหมดสามวันหมดอย่างนี้

เป็นจังหวัดเชียงใหม่คือที่เชียงใหม่เลย

ปรากฏว่าพอเกิดการเมาส์กันบอกว่า
แม่ค้าที่เป็นยี่ปั๊วเนี่ยก็พากันไปซื้อสลากในดิจิตอลกันหมด

เพราะว่าปัจจุบันเวลาเราซื้อหวยเป็นใบแม่

สี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่งก็จะเป็นสี่สองหนึ่งชุดที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็เอามารวมเป็นปึ๊ก

เพื่อบวกราคาไปจากแปดสิบก็เป็นใบละร้อย ร้อยยี่สิบอย่างนี้
พอปรากฏว่าทำกันอย่างนี้เยอะ
ฉลากที่อยู่ในดิจิตอลมันก็หมดเร็ว

พอมารวมเล่มแล้วเขาเขาบอกว่าทางยี่ปั๊วหัวใส

แล้วก็เอาไปขายให้กับแม่ค้าพ่อค้าปลีกอีกทีนึง

ก็คือหมายถึงว่ากลับมาแพงเหมือนเดิม อ่ามันก็จะกลับไปแพงเหมือนเดิมเพราะสุดท้ายเขา

มารับมาเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเหมือนที่แม่เคยพูดแล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำให้

เราพูดกันตลอดว่าเฮ้ยเอาจริงนะ

ไม่ต้องมียี่ปั๊วก็มาขายสักเก้าสิบบาท
ซึ่งวันนี้นะครับเขาบอกว่าโอเคง่ายมันเป็นการแก้ไขที่ถูกต้องแล้วเหรอ
นายกสมาคมนะฮะผู้ค้าสลากคนพิการ
อย่างที่บอกเมื่อก่อนคนที่ได้โคต้าจริงคือคนพิการโคต้าคนพิการเนี่ย
เขาเปิดไอ้เหล่ายี่ปั๊วเนี่ยต่างใช้เทคนิค
กดซื้อสลากดิจิทัลเนี่ยเอาเฉพาะเลขชุด
แล้วก็นำมาจำหน่ายในกลุ่มโซเชียลในราคาเลขละนะ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบบาท แล้วมันต่างอะไรกับให้ชาวบ้านไปทำมาหากินล่ะเขาถามอย่างนี้นะ มันก็ไม่ถูกอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสลากดิจิทัลเนี่ยทำไมถึงขายหมดในเวลารวดเร็ว
โอ้โหเราภูมิใจกันเหลือเกินสิบล้านใบกี่ล้านใบปั๊บปั๊บนายก
ขอบคุณประชาชนที่ช่วยซื้อสลากแปดสิบบาทเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
ไอ้ที่สลากขายหมดอันรวดเร็วเนี่ยบางทีเนี่ยอย่าลืมนะ
เขาอาจจะเอาตรงเนี้ยมาขายต่อก็ได้ สำหรับเออส่วนหวยเสรีหรือหวยโควต้าเนี่ย
เมื่อสลากดิจิทัลหมดแล้วเหล่ายี่ปั๊วเหล่าพ่อค้าแม่ค้า
ก็จะกวาดซื้อสลากในราคาแพงแล้วก็นำเข้าสู่ระบบออนไลน์ค่ะ
ถูกค่ะ โดยยี่ปั๊วเนี่ยจะไปขายกับพ่อค้าแม่ค้า แบบปลีก
ถูก ราคาแพงเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ลอตเตอรี่หวยเนี่ยอะ
สมมุติขายมาเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองบาทคนที่ไปขาย
ต่อ มันไม่มีแปดสิบแล้วล่ะมันก็เป็นร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ นะฮะขณะเดียวกันวันนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปขายแปดสิบก็เป็นไปได้ ค่ะ
จุดที่เขาบอกว่ามีการขายลอตเตอรี่ที่เยอะที่สุดเอ๊ะมุมกล้องแปลกๆนะวันนี้เนาะ ทำไมมุมกล้องต่ำ
แม่หน้าใหญ่ไปเหรอ เออแม่หน้าใหญ่ไปถอยไปหน่อยกล้องถอยไปหน่อยค่ะ เอาขึ้นนะ
เขาก็บอกว่าอย่างมีคำถามว่าที่อื่นเนี่ยเอาจริงเราไปดูที่เลยเลย

เป็นที่มีการจำหน่ายสั่งลอตเตอรี่เยอะเนี่ย

เหงา เหงาเงียบ

ผลพวงจากการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ของรัฐบาลเนี่ย

ณวันนี้แต่เรารู้ว่ามันมัน

เนื่องจากว่าที่ทำขายลอตเตอรี่กันอยู่แบบนี้มันขายไม่ออก

อาจจะเป็นช่วงขาลงของผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้

ว่ามันอาจจะเป็นช่วงขาลงของผู้ขายลอตเตอรี่

หากรัฐบาลเนี่ยทำแบบนี้
ขายลอตเตอรี่แบบใบก็จะมาซื้อขายกันในราคาที่สูง
มากไม่ได้อีกแล้วเขาว่าอย่างนั้น
เพราะว่ายังมีคำถามที่อื่นยังขายแปดสิบ

แต่ทำไมลอตเตอรี่ที่รัฐบาลออกมาเป็นใบ
แล้วมาขายตามแผงให้ประชาชนขายตามแผงเนี่ย

นั่นอันนี้คือคำถามที่ประชาชนเขาถามรัฐบาลเหมือนกันนะฮะ
หากตลาดมีความต้องการสูงลอตเตอรี่เนี่ย

ส่งให้เขาเก้าสิบห้าบาทแล้วด้วยซ้ำไป

ในเรื่องของการที่จะขายต่ำกว่าทุน

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าลอตเตอรี่เนี่ย
ที่ซื้อกันตามแผงจะอยู่ที่เก้าสิบถึงร้อยบาท

จึงเป็นไปได้ว่ามันจะอยู่ที่แปดสิบบาท

คุณมดดำพูดแบบที่ที่ฉันกำลังคิดอยู่เลยค่ะ

แต่ทำไมเวลาออกมาเป็นใบแล้วมันไม่ได้ราคาเดียวกัน

แล้วทำไมเลขที่อยากได้มักหมดตลอด

มีแบบเกจิอาจารย์ที่ละสังขารไป

หรือเลขเกี่ยวกับเดือนนั้นที่ของแม่พุ่มพวง

แม่พอเลขดังขึ้นมามันความ

ใบพอบางคนอย่างฟังแบบสมมุติ

แล้วตอนนี้มันหวังพึ่งเศรษฐกิจไม่ได้ไงแม่ต้องหวังนี่แหละเอาจริง

ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวจะมีเลขหน้าสามตัวอีกใช่ไหม

ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็หวังทางนี้ไปด้วย

เขาถึงบอกวินาทีนี้พศนี้นับไปอีกสามปี
ถ้ามีงานให้ทำจงทำตั้งใจทำ

คือบุญมาให้กอดไว้แน่นแม่จริงตรงนี้

เราจะได้ยินคำนึงมาตลอดไว้หลังโควิดว่า

ไปตุนของสินค้าทำยังไงอะแหมอู้ตายแล้ว

แต่ละคนทำไมคนรวยมันเยอะขึ้นมากจากที่เศรษฐกิจ

ก็เอาเงินจากคนจนนั่นแหละสมมุติคุณอยากจะลงทุนก้อนหนึ่ง

เหมือนเมื่อก่อนเราดูมีแต่สื่อทีวี
โอ้โหดูดาราแต่งตัวสวยเนาะพระเอกคนนี้หล่อ

สักพักนึงเมื่อสื่อโซเชียลเข้ามาแทน
เขามีบทบาทมากกว่าดาราด้วยเขาจะแว๊บ แต่ทุกอย่างคืออะไรทุกอย่างจะต้องนาฬิกาแพงที่สุดเสื้อผ้าแพงที่สุดเพื่ออะไร
มจะอูฉันเมื่อก่อนจนมาก วันหนึ่งรวยมาก ฉันจนฉันรวยสักพักแม่มาขายของกับฉันสิคะ คอนเทนต์แบบนี้เลย
ป๊บนึงเท่านั้นแหละค่ะคุณก็จะจนกว่าเขาเยอะเลยค่ะ

กลายเป็นว่ารวยคนเดียวแล้วคนที่ไปซื้อของเนอะ
แต่จริงๆก็ตัวอย่างนี้เห็นเยอะนะแม่ เหมือนเมื่อก่อนถ้า
แต่ทำงานอะทำให้ดีทำแล้วก็เก็บเงินต้องเป็นด้วย อืม

ต้องรู้จักว่าเอ้ยระวังด้วยค่ะ

คุณดิโน่นะคะก็พาแฟนนะ

เป็นแบบต้องเขาเรียกว่าถูกตาต้องใจกันนะคะ
ก็ไปกินไปเที่ยวแล้วก็พาเข้าบ้านนะ

พอตื่นมาอีกทีก็สมบัติหายหมดเลยนะ
น้องก็เอาไปหมดนะ
แหวนนาฬิกาคือของมีค่านะคะ
เอาไปหมดบ้านเลยนะขนออกจากบ้านไปนะ
แล้วก็นีโน่ก็ตามไปที่ต้นสังกัดของน้องคนนี้
น้องคนนี้เป็นเด็กเป็นคนดังด้วยนะคะ
ก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้ของกลับคืนมาแหละค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าน้องที่อยู่ในค่ายนี้
เจ้าของค่ายที่ดูแลน้องอยู่เป็นคนให้มา
เอาไปตามของมาให้ว่าอย่างนี้นะคะ
สำคัญนะพาใครเข้าบ้านเนี่ย

เขาเขาจะแบบว่า

เอาไม่แน่ไงหลับไง เออ
บางทีเราไม่รู้ใจเนอะว่าเขามาแบบไหน
บางทีเอาอย่างนี้เขาเคยสอนไว้นะคะว่า
หน้ารถเราเนี่ยอย่าวางของมีค่าเศษเงินแว่นตา
หรือของที่เอาไปขายต่อได้

เขาทุบเอาของเราไปหรือขโมยของเราไปอะค่ะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ

โอ้ โอ้ย ฉันไม่เหลือนาฬิกาใส่เลยอะ

จนถึงวันนี้ถึงไม่มีนาฬิกาใส่กับเขาเลย

สารหยานเยอะ น่ารักเพราะดูใน ได้ถ่ายไอจีไง

ทำไมลุงมดดำหน้าเด็กทำไมพ่อหน้าแก่
คือเราไปบอกไปบอกสคริปต์เขาไงว่า
พูดอย่างนี้สิมันก็ถามว่าทำไมถ่ายทุกครั้งก็พูดอยู่คำเดียวเหรอคำอื่นพูดไม่เป็นเหรอ
เป็นสคริปต์เนาะเด็กไม่รู้แม่
บอกพูดคนอื่นไม่เป็นเหรออะไรอย่างนี้จริง

แต่เขาอิมพอไวนะเขาไม่ได้พูดตามสคริปเดียวนะเขายังมี
แต่ดูธรรมชาตินะ
ไปบีฟเขาอะได้เห็นคลิปกันยัง

แบบรู้เลยว่าอาจจะต้องมีแบบว่า

อาบน้ำเสร็จอะใช้ตัวนี้เป็น first care ตัวแรกเลยลูกเซวา ตั้งแต่เมื่อก่อนบอกว่าทำไมลุงลุงทำไมหน้าไม่แก่แต่พ่อแก่นี่ทาเซ เออ ไม่ใหญ่นะ รอดอะ เออ

ดูหลานคุณแม่ขายของไม่ปลอมเหมือนแม่เลย
เออกลายเป็นเราอะปลอม
ตัวเองมันถามว่าจะให้พูดคำนั้นอยู่ได้ทำไมทุกวัน
ทุกวันพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ

แม่ก็ตอนเข้าวงการก็คือวิกศูนย์เจ็ด
เลย สมัยก่อนเลยค่ะแล้วเมื่อก่อนเขาก็มีมีนักเรียนการแสดงรุ่นรุ่นหนึ่งแม่ก็อยู่รุ่นนั้นด้วย เมื่อก่อน
ครูเยอะมากแล้วก็คนดังที่ดังออกไปแล้วไปสร้างบริษัทใหญ่เนี่ยก็มาจากที่นี่เยอะมาก
เมื่อก่อนอยู่ทางช่องเจ็ดเอ้ยช่องห้าเอ้ยนะฮะช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าจะเห็นสัญลักษณ์เนี่ยหลังจบรายการตลอดเวลา
ด้วยพนักงานของเขาด้วยบริษัทเขาสี่สิบสามปี
พนักงานเขาเนี่ยอายุมากอายุงานมากกว่าสิบยี่สิบปีกันซะส่วนใหญ่

กว่าปีหลายคนเลยนะครับ
วันนี้เขาก็เลยมาบอกอ้าว ทำไมชดเชย

ทำไมค่าตกใจแบบมันน้อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ที่วันนี้ไปยื่นร้องกับกระทรวงแรงงานใช่ไหม

แล้วก็มีก็คือเมื่อวานไปหาทนายเดชา

มองที่ที่สัมภาษณ์เมื่อวานนะแม่ที่บอกว่า

แต่คือพอนี้อยากได้คุยกับอยากได้คุยกับเจ้านายอยากได้
อยากให้เจ้านายได้มาคุยได้มาพูดกันว่าทำไมแบบ
คือทุกอย่างที่ผ่านมามีการยอมมาตลอด

ขอเว้นจากกะจากเดือนนึงทั้งรับ
ทั้งเดือนก็กลายเป็นว่าสองงวดครั้งอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมแหละแม่
พอได้สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนประมาณว่า
บาทเนี่ยได้สิบหกบาทอืมถ้าพี่

ถ้าคนเงินเดือนสมมุตินะสมมุตินะ

ก็จะได้แค่๑๖๐บาทต่อวัน

จากที่ได้คนได้หนึ่งพันบาทได้แค่ร้อยหกสิบ
สมมุติบางคนเนี่ยอายุงานยี่สิบหกปี

คือจะได้รับชดเชยคือสี่ร้อยวัน
ถูกก็ได้กับประมาณเท่ากับหมื่นกว่าบาท
บริษัทก็จ่ายแค่สิบหกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละ

ก็จะได้วันละหกร้อยหกสิบหกบาท

ยกตัวอย่างเช่นทำงานสิบปีเนี่ย

สามหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ย น้อยกว่าเงินเดือนอีก

เขาออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ
ว่าเรื่องเงินชดเชยของพนักงานอะ

และทางบริษัทเองก็มีความตั้งใจที่จะจ่ายให้ครบ

ด้วยภาวะการขาดกระแสเงินสด

ทางบริษัทจึงจำเป็นต้องแจ้งพนักงานทุกคน

คือเอาง่ายเอาเงินที่เขามีอยู่ตอนนี้

เบื้องต้นเขาต้องจ่ายไปอย่างนั้นก่อนนะ

ได้พยายามหลากหลายวิธีเพื่อจะหาเงิน

แล้วก็ทราบถึงความเดือดร้อนของพนักงานทุกคน
โดยทางบริษัทขอชี้แจงกระบวนการจัดสรร

สองล้าน เขาจะต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองล้านบาท

วันปิดกิจการเขามีอยู่ห้าล้านบาทอ่าใช่ค่ะเขาก็เลยจ่ายจ่ายสิบหก
เปอร์เซ็นต์ของยอดทั้งหมดก่อน ก็คือห้าล้านบาทเท่ากับสิบหก
สิ้นเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจะเพิ่มมาอีกเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมแล้วรวมเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดทั้งหมดจากนั้นทุกสิ้นเดือนเนี่ย
ถามว่าพวกเขาจะนิ่งเฉยอยู่ไหมเขาจะไม่ได้นิ่งเฉยเขาก็จะไปหาเงินเนี่ยแหละ
นะฮะมาชดเชยให้ต่อไป อืม เข้าใจค่ะก็คือก็เท่ากับว่าแต่ตอนนั้น
ตอนที่บอกเมื่อวันที่สามสิบก่อน กิจกรรมที่หนึ่ง ก็คือสิบหกเปอร์เซ็นต์
เอาตรงตรงไม่ได้บอกรายละเอียดแบบนี้หรือเปล่าทางพนักงานก็เลยต้อง
ไม่เข้าใจ อ่า ถูก ไม่เข้าใจ ณวันนี้แต่ก็คือ รู้สึกว่าเขาแค่
ก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมด รับงวดแรกไป ค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่มอีกเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหลัง
ที่เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแรงงาน
ขอความร่วมมือจากพนักงานทุกคนเนี่ยให้เข้ามาร่วมเจรจา
หาข้อสรุปร่วมกันเพื่อพวกเราทุกคนจะได้เดินหน้าต่อไป
และไม่มีความบาดหมางใจกัน
บริษัทไม่เคยมีเจตนาที่จะละทิ้งความรับผิดชอบต่อพนักงานทุกคน
แต่ด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่สามารถเดินต่อไปได้เนี่ยจึงทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น
ส่วนเราก็เข้าใจพนักงานแหละเพราะว่าพอปิดปุ๊บเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ต้องกินต้องอยู่ ไปไม่ถูก ค่ะขอให้แก้ปัญหาได้เร็ววัน มันช็อก ไงต่อ
มาที่ข่าวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปดีกว่าเพราะว่ามันคืออะไรนะ
คือมีคนมาบอกให้น้องคนนึงเนี่ยเลื่อนรถ นางก็ฟังฟังแล้วก็ไปเลื่อนรถ
ดูนะคะเลื่อนไปฝั่งตรงข้ามแล้วเดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้น

นี่ไง

เนี่ยก็เลื่อน บอกให้เลื่อนแล้วนางก็เลื่อนเลื่อนไปจอดฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อุ้ยอุ้ย
ก็ฝาดเสียวนะแม่นะจริงจอดจอดเสร็จแล้ว
จอดเสร็จแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรปรากฏว่า นาง เอ่อเห็น
ไม่รู้คิดอะไรนะคะขับออกมาแล้วก็ เนี่ยมาบอกคนคนที่บอกเขาอะ
บอกให้เลื่อนอะ นางขับชนเลย นะเดี๋ยวดู เนี่ย
ไงแม่ชนอะก็ตกใจนะคนที่จะถูกชนก็ตกใจ
ต่อยเข้าไปต่อยตรงรถกระจกไปละ เอออืม
โกรธกัน อืมก็ประมาณนี้ไหมประมาณเนี้ยเกิดอะไรขึ้น อุ้ย
แล้วก็เอาไม้นี่ คือโทษะ นะโทษะทั้งคู่ อืม ค่ะ
ก็ไล่ก็ทีนี้ก็มีการตีกัน คนที่ถูกรถพุ่งจะชนก็เอาไม้ไล่ตีเลยทีนี้
คือ ค่ะคือเรื่องของเรื่องดูดีเนี่ยเขามาเอารถไปจอดปุ๊บ ประมาณนี้
แต่ก็นี่คงจะกวนประสาทเขาด้วยนั่นแหละไปจอดไปจอดมาปุ๊บ
ชนเขาทำไมคนหนึ่งก็บอกไม่รู้เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ยินเสียงคลิป
เหตุการณ์ถูกต้องไหมฮะ เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องใจเย็นเย็นนะบางทีเนี่ย
ใช้รถใช้ถนนนะมันโกรธง่ายมากมันวิบเร็วนะแล้วบางทีเกิด
เรื่องใหญ่โตขึ้นมาอยากจะวุ่นวายพอหายโกรธแล้วทีนี้จะงง
ว่าให้ทำไปได้ยังไงนะคะเราไม่น่าโมโหขนาดนี้เลย
แต่ก็เกิดขึ้นไปแล้วแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหามีเรื่องก็
รีบสกัดที่ตัวเราก่อนอย่าเพิ่งโกรธนะดูฟังเหตุผลดีๆ
เพราะอย่างนี้ทำไมถึงขับไปชนเขาล่ะเนอะทำไมถึงพุ่งไป
คิดว่าน่าจะมาจากความโกรธนะคุณผู้ชมนะ เอาละ นี่แม่ข่าวนี้แม่หนูอยาก
คุณแม่ดูแล้วก็คิดตามนะแม่เขาบอกว่ามีโจรนั่นแหละ
ข่าวชื่อว่าข่าวโจรกางเกงใน นั่นแหละแม่คือหนูก็พยายามอยากไปอ่านว่า
แล้วทำไมคือมันจะร่องหนเหรอหายตัวได้หรืออย่างนี้
คือวันนี้คนพูดถึงว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นว่าโจร ทำไมใช่ไหม
ซึ่งก็แปลกไอ้โจรกางเกงในเนี่ยมันตะเวนลักทรัพย์ร้านไอทีกว่าสิบสาขา

ถามวันนี้ทุกคนทั้งประเทศถามมึงจะแก้ผ้าทำไม

หล่อเหรอหุ่นล่ำเหรอก็ไม่ใช่
ซึ่งวันนี้นะฮะตำรวจพร้อมชุดปฏิบัติการที่ห้า
เขานำกำลังเข้าจับกลุ่มนายเจ๊อิสมาอิสมาแอร์ฮามะนะฮะ

หรือคามัสเนี่ยอายุยี่สิบสามปีเป็นคนนราธิวาสเนี่ย
ผู้ต้องหารักทรัพย์พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือแปดสิบเก้าเครื่อง

เครื่องโดยจับกลุ่มนะที่ห้องพักย่านถนนเสรีไทยเนี่ย
ปรากฏว่าขยายผลตรวจค้นห้องพักอีกแห่งหนึ่งที่ย่านรามคำแหงเนี่ย
เขาบอกว่า คนร้ายเนี่ยรักทรัพย์นะฮะ

ได้ทรัพย์สินไปกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายการ เสียหายเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท หลังจากเกิดเหตุปุ๊บสิ่งหนึ่งวันนี้คือ ค่ะ
เลยนะเนี่ยเอามาจากบานาน่า นะ มันคล่องตัวเหรอแม่ เป็นเคล็ดเหรอ?
เคล็ดลับเหรอ เขาก็บอกเนี่ยมันไม่ใช่เกิดเหตุการณ์ที่เดียวนะ
อืมเคยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่ยะลา
แล้วก็ร้านเดียวกันคือร้านบานาน่าไอทีที่ยาลา
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมมาแล้วนะฮะ
แล้วก็ก็เคยเกิดเหตุเก้ามกราคมก็เคยเกิดเหตุมาแล้วนะ
ร้านบานาน่าอีก บานาน่าไอที ทำไม ฝังใจเหรอ
ไปที่ร้านสายไหมอีก
เท่านั้นยังไม่พอวันที่เก้าก็เจอมาแล้ว
แล้วก็ยังมีอีกเก้าคดีอะคิดดูเองกัน
ที่เมืองยะลาที่หาดใหญ่ที่พัทธารุงที่นครศรีธรรมราช
ที่หนองบัวลำพูก็มีอุบลราชธานีก็มี

เพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าไอ้คนนี้มันก่อเหตุมาถึงเก้าคดีเนี่ย
และทุกครั้งที่ก่อเหตุใส่กางเกงในทุกครั้ง
ใส่กางเกงในทุกครั้งเป็นกางเกงในตัวเดียวทุกครั้ง
เขาก็บอกว่าเขาตำรวจจับปุ๊บเนี่ยทุกเหตุการณ์นะฮะ ต้องถามแล้วแม่เนี่ย

ยะลาก็ใส่กางเกงในตัวเดียวสายไหมก็ใส่กางเกงในตัวเดียวเห็นไหมฮะ
หรือแม้กระทั่งหาดใหญ่ก็ใส่กางเกงในตัวเดียว
ทุกครั้งที่กล้องวงจรปิดนำเสนอภาพเนี่ยก็จะใส่กางเกงในตัวเดียว
ทำไมอะเนอะ นี่ มันคล่องตัวแน่แม่แล้วหนูดูจาก
ป่ะ เขาก็บอกเขาเป็นคนลงมือทำ
ยอมรับใช่ไหมยอมรับลักทรัพย์ตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส
คือมันได้แน่นอนไง ถูกแล้วได้หลบหนีไปอยู่คอนโดย่านลาดพร้าวเนี่ย
แล้วก็เปิดห้องพักโรงแรมย่านรามคำแหง ค่ะ
เพื่อซ่อนโทรศัพท์ที่ขโมยมาแต่ตัวเองเนี่ย
ถ้าสมมุติโดนจับเนี่ยก็จะไปไว้อยู่เหมือนไปไปเช่าห้อง
อยู่ที่ราชพร้าว ของกลางก็จะไม่อยู่ ถูกต้องไหม หลบไปเรื่อย ค่ะ ค่ะ
ก็เตรียมหอบของกลางกลับไปภูมิลำเนา
คือทั้งหมดที่ป้นมาทั้งหมดเนี่ยเตรียมจะเอากลับไปที่นราธิวาส
คำตอบเลิศมากคือแม่แม่มันชอบกล้วย
ชอบกล้วย แล้วก็ชอบสีเหลือง ชื่อ ชื่อ ชอบ

ตัวเองเนี่ยด้วยความส่วนตัวเนี่ยชอบกล้วยแล้วก็ชอบสีเหลืองเหลือง
และที่ชอบถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ย
แม่ เวลาใส่กางเกงในตัวเดียวไปป้นเนี่ย มันมั่นใจ
มันเสริมความมั่นใจของตัวเอง มันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำสำเร็จทำชนะ
เขาว่าอย่างนั้นว่าทุกครั้งที่ถอดกางเกงในไปเนี่ย
มันจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจส่วนที่เลือกขโมยจากโทรศัพท์เนี่ย
เพราะตัวเองเนี่ยฝังใจคุณฟังดีฝังใจตอนเด็กเนี่ยนะ
เพื่อนมีโทรศัพท์กันตัวเองได้แต่มองเพื่อนเพื่อนถือโทรศัพท์
เพราะฉะนั้นก็เลยมีจิตใต้สำนึกก็เลยคิดว่าต่อไปเนี้ย
จะก่อเหตุเอาจากโทรศัพท์มือถือ ก็จะเอาจากโทรศัพท์มือถือ
ถึงได้โทรศัพท์มือถือมูลค่าหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนั่นไง
โดยเริ่มก่อเหตุในช่วงแรกเนี่ยก่อนลักขโมยทีละเล็กทีละน้อย
สักพักมันเริ่มใจฟูก็เริ่มเอาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อย
จนแทบจะกวาดหมดร้านเลยก็ว่าได้
มีเสียงนะเขาอยากรู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงแม่
ตอนขนขนไปไหนมันนะ ตั้งชื่อร้านโยโย่
นั่นชอบกล้วยชอบสีเหลืองอยากได้ตังค์ไปเที่ยว
อย่างที่เขาตอบกันนะฮะแล้วก็บอกว่า
เอาง่ายง่ายขโมยมาเนี่ยจะเอาบางส่วนเนี่ย
ไปขายหาเงินใช้ที่เหลือก็จะนำไปแจกให้กับคนเล่ร่อน

จะเอาตัวเองเนี่ยเคยจนมาก่อน
แล้วที่กวาดหมดร้านเนี่ยก็เอาบางส่วนไป
ขายเอาเงินไว้ใช้ชีวิตประจำวัน
แล้วก็ที่เหลือก็จะนำไปแจกให้กับคนเล่ร่อน
ย่านสนามหลวงหัวลำโพง

ในเวลากลางคืนก่อนที่จะนำตัว

โอเคค่ะก็ขอพักเบรกนิดนึงคุณแม่

เดี๋ยวกลับมาบันเทิงค่ะมีความแซ่บเยอะมาก

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่ม
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

โรงแรมเดียวกันก็เรื่องนี้มันโป๊ะก็เพราะว่า ไป

นะคะก็คืองานแต่งระหว่างพี่เวียสุกลวัฒ
แล้วก็น้องแฟนสาวคือคุณวิกกี้ที่ล่าสุดก็นี่ค่ะก็มีการให้แหวนกันไปแล้ว
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็จะรอดูงานแต่งงาน
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีการจองช่างหน้าช่างผมมาสักพักมานานแล้วนะแม่

แล้วก็วันนี้ก็มีข่าวอีกหนึ่งอันที่แบบรู้สึกแบบหูตื่นเต้น
เขาบอกว่ามีการพี่เวียซื้อเรือนหอไว้แล้ว
คือพอแต่งปั๊บอยู่เลยที่นี่
ก็คือเขาบอกว่าเป็นเรือนหออยู่แถวย่านกรุงเทพกรีธาตัดใหม่
เป็นบ้านที่มีความทันสมัยมีราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ล้านบาทถึง เก้าสิบ ล้านบาทไหม

ก็เนี่ยก็คือข่าวที่ออกมาวันนี้สำหรับพี่เวียนะคะ
ก็รู้ก็วันก่อนก็คือรู้จากพี่ออสอืมรู้จัก

เพราะว่าทางบ้านพี่เอก็ต้องรู้เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องเตรียมตัวแม่เนาะ ใช่ป่ะ
เวียจะแต่งงานนะอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ใครดูน้องเวียพี่เอป่ะหรือไม่
มีพี่อีกคนนึง เป็นอีกคนนึงอะ

ก็ยินดีกับพี่เวียด้วย ยินดีด้วยค่ะ น้องเขาบอกว่า
แล้วเขาก็พร้อมจะเป็นสามีแล้วก็พร้อมจะเป็นพ่อคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไป

เขาพร้อมจะเป็นพ่อคนอะ งั้น เบรกสักครู่ค่ะเดี๋ยวเบรกหน้าก็มีพี่อ้ำกับพี่ติ๊กวันนี้โอ้โห แสดงความยินดีด้วย
กรีดกราดชอบมาก อืม มา อ้ำติ๊กเข้มเจอกันในละครเรื่องใหม่ลมพัดผ่านดาวแม่ อ้ำติ๊กเข้ม
ใครเป็นผู้จัด พี่ติ๊กเจษฎาพรใช่ไหม เป็นผู้จัดและนัก
แสดงด้วย แต่เข้มมันหล่อขึ้นจริงเนาะ
ถือว่าเป็นการเจอกันอีกครั้งในรอบสิบแปดปีแม่เพราะว่าเมื่อก่อนเคยสร้างปรากฏการณ์ของโพลิพัส
โด่งดังมากละครโพลิพัฒน์แหละคือนางสาวจริงใจกับนายแสนดี
ริพัฒน์จะกลับมาทำละครช่องเจ็ดจริงไม่เห็นข่าวออก
ก่อนแม่นี่ไม่ได้นี่เรื่องภายในใครพูดไม่ได้ค่ะ
คุณแม่มันยังอยู่ในเรื่องของการคุยอยู่

มันหล่อเลยจากเมื่อก่อนไอ้เข้มฉันมองดูดิ ดูดิ
คนก็จะรอจับตาดูว่ามันจะมีความแซ่บอะไรขนาดไหน

กันตอนนั้นคือมันดังมากแม่

วันนี้ก็รอดูว่าในฐานะที่พี่ติ๊กเข้าไปผู้จัดด้วย

หล่อเลยเป็นดาราเกาหลีเลย ใช่

ดูสิอีกคนนึงที่หล่อแบบตกใจคือแล้ว

ทุกคนตั้งแต่พี่แอมเอ่ยอะไร

อยากได้น้องเฟยลูกเฟยอยากได้ลูกเฟย เฟยหล่อมากอะไปแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติไปกันก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม